ที่จังหวัดชนบุรีครับคุณผู้ชมครับไฟไหม้กุฏิฮะ
ไฟไหม้กุฏิแล้วเป็นกุฏิไม้วอดทั้งหลัง
พอเข้าไปดูครับ เจอพระท่านพิการ แล้วก็ถูกไฟคลอกอยู่ในนั้นนะครับ
ตำรวจสภศรีราชานะครับจังหวัดชนบุรีได้รับแจ้งว่า
เกิดเหตุไฟไหม้กุฏิพระที่วัดไร่กล้วยหมู่สองตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ
คุณผู้ชมดูฮะไฟแรงขนาดไหน มีพระลูกวัดติดอยู่ในกุฏินะครับ
จึงรีบไปตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครเจ้าพระยาสุรศักดิ์
เอารถดับเพลิงไปช่วยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างประทีปไปด้วย
ที่เกิดเหตุเป็นกุฏิครึ่งไม้ครึ่งปูนสองชั้นครับเพราะว่าไฟกำลังโหมเร็วทีเดียว
เจ้าหน้าที่แล้วก็พระลูกวัดช่วยกันระดมฉีดน้ำครับนะจะพยายามจะสกัดไฟเนี่ยฮะฉีดเลี้ยงฉีดเลี้ยงไว้อย่างนี้ด้วย
แต่ก็ไม่สามารถยับยั้งนะครับไฟได้ จากนั้นไฟมันลามไปทั้งกุฏิครับเจ้าหน้าที่ยังทราบว่า
อ้าวมีพระลูกวัดติดอยู่ด้วยเหรอนักผจญเพลิงเข้าไปช่วยครับแต่ไม่สามารถเอาตัวท่านออกมาได้
เสียชีวิตอยู่ข้างในทราบชื่อคือพระเสียงอชิโตทองธรรมชาติอายุเก้าสิบสองปีแล้วนะครับ
ไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงเข้าไปไม่ได้จริงๆ
พระณัชพลช่วงบัวนะครับอายุยี่สิบสามปีเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงดังคล้ายไฟช็อตในกุฏินั่นแหละ
แล้วก็เห็นประกายไฟแล้วลามอย่างรวดเร็วเลยส่งผลให้พระลูกวัดนะครับวิ่งออกมา
แล้วช่วยกันตักน้ำจะไปดับไฟแต่มันไม่ทันครับไฟมันลามเร็วจริง
ขณะเดียวกันในกุฏิมีพระลูกวัดติดอยู่หนึ่งรูปท่านพิการเดินไม่ได้ฮะ ค่ะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็สอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานสันนิษฐานว่าอาจจะไฟฟ้ารัดวงจร
เนื่องจากสายไฟและสายสื่อสารในกุฏิเก่าแล้วทรุดโทรมครับ
ขณะเดียวกันก็นำนะครับศพของพระลูกวัด
เก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
เพื่อรอการสืบสวนสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
จะสรุปสาเหตุที่แท้จริงต่อไปครับ